ค่ำนี้นะครับเราพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยที่เดินทางไปที่ญี่ปุ่นแล้ว
แล้วก็ฝึกซ้อมไปเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางสภาพฝนนะครับ
ตกลงมาโปรยปลายรวมถึงอากาศที่หนาวแน่นอนนะครับ
ในวันแข่งขันระบบการเล่นออกมาเป็นที่เรียบร้อย
คาดการณ์ว่าจะเล่นนะครับ สี่ สาม สาม แล้วก็จะเน้นเกมรุกนะครับ
เพื่อเจอกับญี่ปุ่นรวมถึงหาประสบการณ์ไปในตัวด้วยนะครับ
พี่ซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองครับหัวหน้าผู้สอนทีมไทยก็บอกว่า
นักเตะสามารถปรับตัวเข้ากับอากาศที่หนาวเย็นของญี่ปุ่นได้แล้ว
และยอมรับว่าญี่ปุ่นเหนือกว่าไทยทุกด้าน
แต่จะขอใช้โอกาสที่ได้เจอกันในครั้งนี้ให้ลูกทีมได้เรียนรู้
และพัฒนาตัวเองต่อไปสู่ระดับเอเชียครับ
แผนการเล่น สี่ สาม สาม สามประสานแดนหน้านะครับ
คือธีรสินแดงดาอธิสักไกรสอนและชนะทิพย์สงกระสินครับ
ญี่ปุ่นเองเนี่ยต้องการที่จะการันตีที่จะไป รัสเซีย
คนไหนที่จะได้เกิน สิบห้า แต้มขึ้นไป สิบหก แต้มเนี่ย
ก็จะมีความมั่นใจนะครับฉะนั้นเราก็จะทำงานให้ให้หนักในส่วนของเรา
เราก็คิดว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยนะเด็กทุกคน top form
ก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องฟุตบอลนะครับ กุนซือของญี่ปุ่นครับ
วาฮิตฮาลีฮอสซิตก็บอกว่าเกมกับทีมไทยเป็นเกมที่ยากอีกหนึ่งเกม
ไทยจะเป็นทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่ม
แต่เน้นย้ำเลยครับว่าให้นักเตะทุกคนห้ามประมาทเด็ดขาด
ญี่ปุ่นเจอกับทีมไทยวันพรุ่งนี้นะครับ

สัญญาเป็นพันธมิตรกันระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย